ดูกันหน่อยเด็กชายเอนามสมมุติอายุสิบเอ็ดขวบเท่านั้นเอง
ต้องเอาจีวรพระมาพันที่ตัวที่ลำคอ
ตะกรุดอีกสองดอกคล้องเอาไว้ที่คอตลอดเวลา ราวกับว่าเฮ้ยหนาวหนาวหนาว นี่คุณผู้ชมดูเอา ละกัน ต้องเอาไว้อย่างนี้เลยเพื่อป้องกันไม่ให้ผีมารังควานเรื่องราวเป็นอย่างไร เฮ้ย เออ คือคล้องไว้แบบนี้เลย
ไปดูจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้หน่อย
ไปถามนางทองยุ่นปานจิตอายุหกสิบสี่ปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่อำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำ
เขาบอกอย่างนี้ว่าสองสิงหาคมที่ผ่านมาเป็นวันเข้าพรรษา
น้องเอหลานชายวิ่งมาบอกว่ามีรอยเลือดสุนัขหยดอยู่ตามพื้น
ตามพื้นบ้านน่ะ วิ่งไปดูไปดูหน่อย
แล้วปรากฏว่ามันมีรอยเลือดหยดจริงแต่ตัวของนางทองยุ่นเนี่ย

ใช่เลือดสุนัขอย่างที่หลานบอกหรือเปล่าก็ไม่ขอยืนยันนะ
แต่ที่เห็นมันมีจริงแล้วพอวันถัดมาหลานบอกอีกว่า
โดนผีหลอก ตัวเธอเองฟังแล้วก็เอ้ยเป็นไปได้เหรอผีไม่มีหรอก
แต่หลานยืนยันว่าผีมีจริงแล้วยกมือซ้ายให้ดู
ถามว่าทำไมต้องยกมือซ้ายให้ดูหลานบอกว่า
มือซ้ายเนี่ยถูกผีหยิก หยิกจนนิ้วมือซ้ายกระดิกกระตุก
หลังจากนั้นหลานภาวะหนักเลยไม่กล้าอยู่คนเดียวแล้ว
เวลาเข้าห้องน้ำต้องพาไปด้วยนะ เรียกได้ว่าอยู่คนเดียวไม่ได้
กลัวเข้าห้องน้ำคนเดียวไม่ได้แล้วถึงขั้นว่าผีตามไปหลอกถึงที่โรงเรียน
ว่างั้นเลยนะตัวของทางด้านนางทองหยุ่นก็บอกว่า
เอางี้ไปปรึกษาพระที่วัดก็เลยไปขอเอาผ้าเหลืองมาพันคอเอาไว้
แล้วเอาพระเครื่องมาห้อยคอแขวนคอเด็กเอาไว้ครับ
และยังมีผ้ายันด้วยนะ มาติดเอาไว้ที่ประตูหน้าบ้าน ผ้ายันด้วย
พันสายสินรอบบ้านเลย มาทางความเชื่อเต็มเหนียวเลยล่ะครับ โอ้โหกันผีอะ
ทุกวิถีทางนี่ไงผ้ายันแปะประตูเลย
แต่ทำทั้งหมดทั้งมวลแล้ว ยังเจอเรื่องประหลาดอีกสองสาว ยังไง
เพราะว่าล่าสุดบอกเห็นกับตา เห็นว่าผีเอาไข่มาปลาใส่หลาน ยังไงอะ
เอาไข่มาปลาใส่ จนทำให้นางทองหยุ่นเนี่ยไม่กล้าซื้อไข่มาไว้ที่บ้านแล้ว
ซื้อมาไม่ได้กินไข่แตกหมดตลอดว่าอย่างนั้นพอไม่ซื้อไข่มา
ผีมันเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่น มีด อะไรอะ ฮะ

จริงบอกว่าผีมันเอามีดมาปลาใส่หลาน

ต้องพาหลานไปทำบุญเธอว่าอย่างนั้นนะครับ
แล้วเธอยังบอกอีกว่าหมอดูเคยทักว่า
นี่ที่มาหลอกที่มาแกล้งนั่นน่ะ
เป็นวิญญาณของปู่น้องเอที่เสียชีวิตไปแล้วสี่ปีก่อน

แต่ตัวหมอเองเนี่ยนะคือยังไงล่ะ
หมอที่แบบเป็นหมอที่อยู่โรงพยาบาล
เพราะว่าทางตัวนางทองหยุ่นเนี่ย
ก็พาตัวน้องเอเนี่ยไปรักษาแล้วนะ

ตัวหมอแบบหมอทางวิทยาศาสตร์หมอทางปกติเนี่ย
เขาก็บอกว่าเอ้าเด็กคนนี้ไม่ได้ผิดปกติอะไร
เอางี้ละกันสุดท้ายทางบ้านของน้องเอบอก
ช่วยหน่อยหมอปลาช่วยหน่อย
ยกมือขอแล้วล่ะครับ โดนไข่ปลา ไข่ ฮะ ไข่ปลาปลาไปที่ใคร บางทีปลาบางทีก็ปลาใส่หัวเด็กคนนี้บ้าง
ก็โยนทิ้งเฉย คือยายเป็นคนเห็นเลยใช่ไหม คือไข่ลอยมาเองอะ เห็นอันนี้เห็น
ไม่รู้มันมาจากไหนล่วงเพะก็เห็น
มันก็เอามีด เอามีดปลา

แต่ไม่เห็นเห็นแต่ลุงเพ่งทีเดียว

เราเฝ้าตลอดเนี่ยช่วงนี้เขาจะตกหัวบ้าง
ตบหัวบ้างพักนี้ก็มาหยิกบ้าง

ไม่รู้ ไม่รู้คนตกไม่รู้คนทำ

เทลรายละเอียดอาจจะยังไม่ชัดเท่าไหร่

แล้วตัวเขาเองก็ยืนยันว่าถูกผีมาหลอก

ก็เลยยื่นนิ้วชี้ด้านซ้ายมาให้ทีมข่าวของเราดูแล้วบอกว่า

ตอนนี้แหละกำลังถูกผีหยิกเขาให้
แต่ถ้าถามว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เราจะกระดิกเองอะไรอย่างนี้

ญาติของน้องเอฮะพาเด็กคนนี้นะฮะ
ไปหาเจ้าอาวาสวัดโคกปราศาสตร์ที่อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ
ก็เล่าให้ท่านฟังนะอาการเด็กคนนี้เป็นยังไง
เมื่อให้ดูท่านว่าอย่างนี้ครับว่า
เด็กคนนี้ไปเหยียบเลือดของคนตาย
แต่ผู้ตายคนนั้นยังไม่อยากตาย
ก็เลยจำใบหน้าของน้องได้แล้วตามมาถึงบ้าน
มาเป็นลูกศิษย์ของอัตมาแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น

ขณะที่ญาติเองก็ออกมายอมรับว่าหกเดือนก่อน

มีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเกิดอุบัติเหตุ

อะในเมื่อขอไปยังหมอปลาเราก็จัดให้
หมอปลาบอกอย่างนี้นะฮะว่าเรื่องนี้

ตัวเขาเองหมอปลาบอกขอพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ก่อน

บอกว่ามีการปลาคงปลาไข่ปลามงปลามีด

เดี๋ยวขอดูสภาพแวดล้อมโดยรอบก่อน
แล้วเดี๋ยวตัวเองจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยตัวเอง
ยืนยันว่าปราบผีมา

ไม่เคยถูกผีปลาไข่ใส่

ลงพื้นที่แล้วผีมาปลาไข่ใส่
หรือหมอป้าจะอ้าปากรอเลย